ส่วนเมื่อวานในช่วงบ่ายนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือเรื่องของการประกาศรายชื่อเบื้องต้นนักเตะทีมชาติไทยในชุดเอเชียนคัพก่อนจะมีการตัดตัวแล้วก็พอไม่ติดนะครับหนึ่งในนั้นครับนั่นก็คือมงคลทศกัยประกาศอำลาทีมชาติครับ ดูตัวกันอีกครั้งนะครับที่เห็นบนหน้าจอเริ่มจากประตูได้กวินกลับมาไม่
หลุดไปนานเลยครับตั้งแต่อุ่นเครื่องกับเมียนมาแล้วก็เคนย่า
กลับมาอีกครั้งหนึ่งรวมถึงชินพัฒน์ลีออกเซ็นเตอร์จากเชียงราย
แล้วก็อดิษรพรมรักจากเมืองทองยูเนเต็ดครับ
ส่วนผู้เล่นจากชุดอาเซียนคลับที่หลุดไปก็คือเควินดีรมรำ
แบ็คซ้ายเพียงคนเดียวกองกลางนั้นได้ชนะทิพย์สงกระสิน
แล้วก็สุปโชคสารชาติเติมเข้ามาครับส่วนสรวัตรเดช
ธนบูลเกษารัฐธิติพันธ์พ่วงจันทร์ยังคงมีชื่ออยู่
คนที่หลุดไปก็คือนุรุณศรียานเกมมงคลทศกัย
ประกอบเปรมพักที่เป็นอะไหล่ในชุดอาเซียนครับ
ส่วนกองหน้าอธิสักไกรสอนสุประชัยใจเด็ด
และชนะนันป้อมบุภาสามคนจากชุดอาเซียนครับ
ยังอยู่กับทีมโดยมีธิรสินแดงดามาเติม

ศรีโรธชัดทองกองหน้าจากประจวบเอฟซี

ซึ่งมิรวรรณรายวัชเชื่อว่ายังสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้
และอาจจะปรับไปเล่นในตำแหน่งใหม่ด้วย
ส่วนการหลุดของมงคลทศกรัยนะครับ
ตัวลุกในวัยสามสิบเอ็ดก็ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไทยเลยครับ

โดยจ่าเย็นก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
เพื่อบอกความรู้สึกว่า ห้า ปีครับ
รับใช้ทีมชาติถือเป็นความทรงจำที่มีค่า

แต่ก็พร้อมจะทำเต็มที่ทุกครั้งที่รับโอกาส
ว่าบางครั้งจะตอบโจทย์ได้บ้างหรือไม่ได้บ้างก็ตาม

แล้วก็รอยยิ้มจากคนไทย
ที่ทำให้มีพลังสู้ต่อไป

โค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์
โคสิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
แล้วก็โค้ชมิรวรรณรายวัชครับ

ในความทรงจำดีๆในชีวิตของเขา

ล่าสุด สี่สิบเอ็ด นัดยิงไป สิบ ประตูครับ

สมัยในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพัน

แล้วก็แชมป์ฟุตบอลชิงถ้วย

สมัย สองพันสิบหก แล้วก็ สองพัน
การเตรียมทีมของรายวัชครับ
ก็จะเรียกเข้าแคมป์ฝึกซ้อม สิบเก้า ธันวาคมนี้

ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
เพื่อทดลองแท็กติกและก็ตัวผู้เล่นทุกคน
ก่อนจะมีการตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คน

และอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ
กับทีมชาติโอมานที่เข้ารอบสุดท้ายเช่นเดียวกัน
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเล่นกับชาติ

หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะครับ
เกมแรกจะพบกับ อินเดีย หก มกราคม
ที่สองพบกับบาเรนสิบมกราคม
แล้วก็นัดที่สามพบกับสหรัฐอารับอิมิเรต
เจ้าภาพวันที่ สิบสี่ มกราคมครับ